คุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ระทึกมากนะคะ

พนักงานกำลังตั้งใจทำงานอยู่แล้วจู่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ
โอ้โน้ต
คุณคิดว่าหลังจากนี้ใครจะเป็นคนเปิดประตู
ไม่มีใครเสียสละคุณดูคนนี้พี่คนนี้ขึ้นเก้าอี้แล้ว

ที่สามฉันจะต้องฉันจะต้องทำยังไง
เนี่ยคุณขึ้นเก้าอี้ทุกคน แล้วน้องคือ

น้องไม่ใช่แมงสาบนะ เออถ้าเกิดมันโอ้โหเกิดมันขึ้นตามมาทำไงอะ
ใช่ป่ะคุณดูดิ สุดท้ายต้องมีหนึ่งคนที่เป็นผู้กล้าหาร

เองฉันไม่ได้ไปเปิดประตูฉันไปก่อนแล้ว
ทำไงดีทำไงดีทำไงดี

เขาบอกว่ามันคงโดนสุนัขวิ่งไล่มา

สุนัขมันก็ไล่มามันก็ตกใจมันก็หนีมันเห็นประตูออฟฟิศเปิดอะ

พี่เขาขวัญกระเจิดกระเจิงกันหมดแล้วนะคะ
คราวหน้าบอกพี่ปิดประตู
พี่เขาคงไม่กล้าเปิดประตูทิ้งไว้แหละจริงปิดประตูดีกว่านะคะก็ขอบคุณ
ไม่รู้ตอนนี้เนี่ยน้องออกได้ยัง

หรือว่าตอนนี้น้องก็คือเป็นพนักงาน
ไม่ไหวบ้าง

นะอย่าไปเปิดประตูทิ้งไว้แล้วกันเนอะ